ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปว่ากันในเรื่องความสยดสยองความหวาดภาวะของชาวคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ที่ไปเจอถุงอุจจาระอยู่ในแท้งน้ำของคอนโด
ทำความเข้าใจนิดนึงว่าระบบแท้งน้ำเนี่ยมันจะช่วยรับประกันว่าคุณจะมีน้ำใช้ตลอดเวลา
เพราะว่าสูบน้ำปลาปลานะมาไว้ที่แท้งแล้วค่อยปล่อยน้ำจากแท้งเนี่ยไปตามบ้าน
ตามห้องต่างอะไรต่างเพราะฉะนั้นเวลาน้ำปลาปลามามันก็จะวนอยู่ในแท้ง
คือบางบ้านเนี่ยท่านอาจจะใช้น้ำปลาปลาโดยตรงไงหรือว่าใช้น้ำบาดานใช่ไหม

ใช่บ้านพักก็มีแท้งก็มีมันก็คือยังไงมันก็วนถ้ามันมีสิ่งสกปรกอะไรลงไป
จะเป็นเศษผงเศษใบไม้จิ้งจกตุ๊กแกอะไรก็แล้วแต่
แต่คอนโดมิเนียมที่เป็นข่าวในปัจจุบันณขณะนี้เนี่ย
มีถุงอุจจาระ มีคนอุจจาระใส่ถุงถุงพลาสติกนะฮะแล้วก็มัด
แล้วก็ไปใส่ไว้ในแท้ง อันนี้แท้งหนึ่งที่เขาเจอนะ ค่ะ
เป็นคอนโดมิเนียมที่ซอยสามัคคีนะครับที่นนทบุรีนะครับ
โอ้โหมันมีกลิ่นเหม็นมันสกปรกมันไม่ไหวแล้วอะช่วยตรวจสอบให้หน่อย
คงไม่ได้เป็นเพราะมันไม่เจอถุงอย่างนี้ไง
แต่มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้เกิดกลิ่นเหม็น
ถ่ายน้ำจนหมดแท้ง ไปเจอข้างล่างแท้งเป็นก้อนอุจจาระสองก้อน
โอ๊ยแล้วมันนานแค่ไหนแล้ว

คือเรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่าคอนโดมิเนียมแห่งนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งอยู่ที่ซอยสามัคคีจังหวัดนนทบุรีความจริงมันก็ยันญาติแถวนี้นะ

ตึกสองตึกเนี่ยทั้งสองตึกแต่ละตึกมีแปดชั้น
มีห้องรวมกันทั้งหมดแปดร้อยเก้าสิบเก้าห้อง
เก็บน้ำของแต่ละตึกจะอยู่ชั้นดาดฟ้าชั้นสูงสุด
คนที่ใช้น้ำกินดื่มอาบล้างหน้าซักผ้า
มันเหมือนแบบมันเหม็นไปหมด

มันไม่ใช่น้ำปลาปลาใสสะอาดปกติธรรมดา
ดังนั้นเนี่ยคนที่เอาอะไรเข้าไปใส่เอาอุจจาระเข้าไปใส่

ขึ้นไปชั้นบนสุดต้องปีนเข้าไปบนแท้ง
ถูกต้องไม่ใช่ว่าไปเปิดฝาแล้วก็หยอดไม่ใช่ไง

ถูกต้องแล้วทีนี้ลูกบ้านของคอนโดทั้งสองอาคาร

บอกว่าลองช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหม
คอนโดก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสักช่วงหยุดยาวเนี่ย

แต่เขาก็ไม่ไหวกันก็เลยลองล้างเลย

ทีนี้พอเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยว่า
ตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไง
ใช่ถุงอุจจาระไหมหรือจะเป็นสิ่งแปลกปลอมอย่างอื่น
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยคนที่เขาร้องเรียนกันมาบอกว่า
นิติบุคคลบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปหยอดเอาไว้
แต่หลักฐานที่มีเนี่ยคือถุงอุจจาระตรงนี้เนี่ย
ก็ทิ้งไปแล้วแต่ทางนิติเขายืนยันล่าสุดแล้วนะครับ
ยังไม่ได้ทิ้งนะแต่ส่งมอบให้ตำรวจไปแล้ว
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับผู้พักอาศัยในคอนโดแห่งนี้นะฮะ

บอกว่าเมื่อคืนวานนี้มีผู้มาแจ้งในกลุ่มไลน์
ตั้งขึ้นมาเฉพาะระหว่างลูกบ้าน
กับนิติบุคคลของนิติบุคคลของคอนโด
บอกว่าจากการล้างแท้งน้ำ
ในช่วงเก้าถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ย
ปรากฏว่าไปเจอถุงสีน้ำตาล

ถุงนี้มันไปอยู่ในถังพักน้ำ

แล้วการที่เจ้าหน้าที่ทิ้งถุง
ถือเป็นการทิ้งหลักฐานที่สามารถ

ก่อนหน้านี้ที่เจอกันก็คือน้ำมันมีกลิ่น

แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็น

ที่สำคัญคือเข้าไปอยู่นานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้
เราใช้อะไรไปแล้วบ้างก็ไม่รู้

แล้วก็หาคนผิดให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ

น้ำมีแบบเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองบ้างแต่
มันไม่มีใครหรอกที่จะคาดคิดว่าสิ่งแบบนี้

ทุกคนก็คิดว่าอาจจะมีแบบปลาปลามาซ่อมท่อ
หรือว่าเหมือนมีการแบบซ่อมท่อปกติ
เหมือนตามบ้านเรือนทั่วไปที่เวลาเปิดน้ำใหม่

ค่ะแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นสิ่งแบบนี้

คือทุกคนรู้ก็ไม่ว่าใครจะอยู่คอนโดไหน

แต่พอเปิดขึ้นมาเนี่ยคือบอกตามตรงว่าแบบ

ไม่ว่าจะเป็นใครเนอะเพราะว่าเราจะจินตนาการตลอดว่าที่ผ่าน

แล้วแบบเราใช้ทำอะไรกับมันไปบ้างอะไรอย่างนี้

ที่ล้างถังพักน้ำแล้วไม่เจอเนี่ย

คอนโดที่มีชื่อเสียงแบบนี้
ไม่คิดย้อนหลังไปเนอะ ว่านานแค่ไหนแล้วน้ำ ที่เราใช้กันมาเนี่ยโอ้โห มันมีสิ่งสกปรกแบบนี้อยู่นานแค่ไหนคือผู้พักอาศัยเขาบอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่า ครับ อืม ใช่

ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนเป็นข่าวแรกเขาก็บอกว่า

เหมือนผลไม้ดองแต่พออยู่ในน้ำนาน

แต่ลูกบ้านเขาบอกว่าถ้ามันไม่ใช่ถุงที่ใส่อุจจาระ

ก็เลยอยากจะให้คอนโดมิเนียมชี้แจงเรื่องจริงหน่อยได้ไหม

ผู้พักอาศัยเขาอยากรู้
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะไปคุยกับ

แต่เขาปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
แล้วก็ไม่ให้เราถ่ายภาพด้วยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะชี้แจงอีกครั้ง
ถ้ารวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเข้าแจ้งความเสร็จเรียบร้อย
ลูกบ้านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ
ว่าล่าสุดนิติบุคคลนัดลูกบ้านชี้แจง
โดยมีนิติบุคคลมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่จากนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งทางนิติบุคคลแจ้งว่าได้นำถุงที่พบเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าทิ้งก็ต่างกันอยู่
ลูกบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวรอการชี้แจงอย่างเป็นทางการ
ของทางนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้อีกทีหนึ่ง
ก็มีลูกบ้านคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาแน่ใจว่าเป็นถุงอุจจาระก็เพราะว่าช่างเป็นคนบอกเขาเอง ใช่
เขาไปเจอช่างไงวันที่ช่างมาทำแล้วช่างก็โอ้โหบ่นกันว่าโอ้โหเหม็นจังไม่ไหวแล้ว
เขาก็เลยไปถามจนช่างบอกว่านี่ไงถ่ายรูปไว้ด้วยอย่างนี้แล้วก็ให้ดู
แต่ว่าทางนิติยืนยันว่าไม่ใช่
ทีนี้ถ้ามันเป็นอุจจาระจริงเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหนมีโรคมีอะไรไหมเนี่ยค่ะ
อธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากร ก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้
เรื่องของสุขอนามัยแบบนี้ตามกฎหมายพรบการสาธารณสุขท้องถิ่นดำเนินการตามกฎหมายได้เลยนะคะ
อะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ ต้องตรวจสอบจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน แต่ทางท่านอธิบดีบอกว่าแต่บางที่อะครับอืม
เขาจะมีเครื่องกรองน้ำอีกชั้นหนึ่ง จากแท้งกว่าจะผ่านมาถึงห้องเราอะค่ะอาจจะมีเครื่อง กรองน้ำอีกชั้นหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ากรองมากกรองน้อยขนาดไหนไง จะมากจะน้อยมันก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคก่อโรคได้ทั้งนั้นนะคะ อืมอืมครับ อืม ครับ
ก็วันนี้ที่สภ.รัตนาธิเบศนะครับมีตัวแทนนิติบุคคลคอนโดนี้ ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วนะฮะลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็นำ หลักฐานก็คือถุงใส่อุจจาระที่อยู่ในแท้งน้ำของคอนโดไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
โดยนิติบุคคลบอกว่า ทางบริษัทของเขาก็เพิ่งมาดูแลคอนโด จำนวนสี่ตึก
ว่าน้ำมีสีขุ่นแล้วก็มีกลิ่นนะครับ
นิติก็ดำเนินการตรวจสอบถังเก็บน้ำของคอนโด
ซึ่งดำเนินการวางแผนว่าเดี๋ยวจะล้างใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลังปีใหม่
แต่ทางลูกบ้านก็เร่งรัดให้ดำเนินการเพราะว่ามันเหม็นมาก

ก็พบถุงใส่อุจจาระอยู่ในถังน้ำซึ่งสร้างความตกใจให้กับเจ้าหน้าที่มาก
เจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจสอบถังน้ำทั้งหมดของคอนโด
ยืนยันว่าเป็นถุงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็นำหลักฐานให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตำรวจก็บอกว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่าจะเป็นอุจจาระจริงหรือไม่
เนื่องจากมีกลิ่นเหม็นและเป็นสิ่งปฏิกูลแต่คาดว่าเรื่องนี้ต้องมีคนทำอย่างแน่นอน

ตอนนี้ก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ